คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงปีใหม่ตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้ว
ที่อำเภออรัญญประเทศเนี่ยเขามีไฟไหม้ นะคะ อืม
ที่ตลาดลงเกลือเขาก็เลยทำบุญเขาบอกว่าเป็นการทำบุญ
เหมือนกับว่าจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปค่ะ
เพราะว่าใกล้จะถึงตรุษจีนแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวตรุษจีนมันจะมีเหตุไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็เลยมีการทำบุญตักบาทพระสงฆ์ไทยกัมพูชา แปดสิบเก้า รูป
เขาบอกว่าเหมือนกับอยากจะล้างอาถรรพ์ด้วยนะ
พ่อค้าชาวไทยชาวกัมพูชานับพันคนเลยค่ะ
นำข้าวสารอาหารแห้งไปร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์ไทยกัมพูชา แปดสิบเก้า รูป
ที่หน้ากองอำนวยการตลาดโรงเกลือตลาดการค้าชายแดนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
มีตำรวจทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า ไปดูแลความปลอดภัยให้
มีการนำผ้าป่าสามัคคีถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์ด้วยนะคะ
นายธวัชชัยทองทัพรองนายกอบจสะแก้วบอกว่า
จากทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในเทศกาลปีใหม่แล้วยังถือโอกาสนี้เป็นการล้างอาถรรพ์ตลาดโรงเกลือด้วย
เพราะว่าช่วงปีใหม่มีไฟไหม้ที่ตลาดโรงเกลือ
แล้วก็อีกไม่กี่วันจะถึงตรุษจีนแล้วเขาก็กลัว
กลัวว่าจะเกิดไฟไหม้ซ้ำอีกก็ร่วมกันทำบุญแบบนี้ค่ะ
ชะล้างสิ่งชั่วร้ายออกไปจากตลาดโรงเกลือให้หมด